กล้องหน้ารถสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ทั้งหมดนะฮะ
รายเดอร์ซิ่งไม่รู้จะรีบซิ่งเพื่อไปรับออเดอร์ลูกค้าหรือเปล่า
รอบแบบนี้เออทำรอบหรือเปล่า
แต่ท้ายที่สุดนะฮะเกิดอุบัติเหตุกับเขาแบบที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนี้นะฮะ

มอไซค์ เออ ล้มเหรอ ล้มข้ามมาหรือว่าอะไร

เออมันล้มชนใครหรือว่าไม่
ชนใครมันเกือบชนตูด

คันที่ติดกล้องหน้ารถนี่เป็นผู้หญิงนะ
ก็พูดสายกับคนในโทรศัพท์นะ
บอกว่าโอ้โหเกิดอุบัติเหตุต่อหน้าต่อตาเลย
ขี่แบบนี้ก็สมควรแล้วทำตัวเองคุณดูสิ

นาทีที่รายเดอร์ส่งอาหารของบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับ

คือเบียดเข้ามาก่อนเบียดเข้ามาระหว่างรถสองคัน

แซงซ้ายจะปาดเข้าไปซ้ายเลยคุณ

นี่ตอนนี้แทรกไปแล้วนะ

เกือบชนคันหน้าก่อนแล้วตัวเองก็โอ้โหเนี่ยคุณดูสิ
มันคลักอยู่แบบนี้ตั้งนาน
กระทั่งล้มกลิ้งกระหลุกกระหลุกแบบนี้
รถก็พังเสียหายตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
ยังดีนะที่รถคันหลังเขาหยุดทัน

รวมถึงรถที่ติดกล้องหน้ารถเขาก็หยุดทัน
แล้วเขาก็มีกล้องหน้ารถอยู่
ก็เลยถ่ายไว้เป็นหลักฐานชัดเจนนะครับ
แล้วก็มีรายเดอร์อีกคันก็มาช่วยเพื่อนรายเดอร์ด้วยกันคุณ

พลเมืองดีแถวนั้นก็เข้ามาช่วยเหลือคนที่รถล้มเหมือนกันนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเอามาเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์
ขอบคุณภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้ด้วยนะครับ